หนุ่มแฟนเก่าบุกบ้านฝ่ายหญิง
เอามีดเข้ามาเตรียมทำร้ายร่างกายคนในบ้านฝ่ายหญิงด้วยนะฮะ
เมื่อมาเจอแม่ฝ่ายหญิงนะจับหัวแม่ฝ่ายหญิงโขกบันได
แล้วก็จะเอามีดมาทำร้ายฝ่ายหญิง
ปรากฏว่าพ่อของผู้หญิงมาเห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้าไปห้าม
ตัวแฟนเก่าทุ่มพ่อของเธอลงไปที่หลังคาแบบนี้
ทะลุลงไปได้รับบาดเจ็บนะฮะอยู่ในห้องน้ำ
คุณบาดเจ็บสาหัสด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผู้สูงวัยด้วยนะครับ

ว่ามีคนตกจากที่สูงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือตำรวจสายตรวจสพพานทองก็รุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับกู้ภัยมูลที่ธรรมรสมีมณีรัฐ

หมู่สองตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชมบุรี
ก็ไปดูฮะผู้บาดเจ็บคือนายวุฒิชัยคำคูณอายุสามสิบสี่ปี
ร้างข้างแตกแล้วนะครับแล้วก็ปวดหลัง
ขาทั้งสองข้างผิดรูปเลยนะคุณนะ
เพราะว่าตกทะลุหลังคามานอนกองอยู่กับพื้นห้องน้ำตรงนี้

ความสูงสี่เมตรตกลงมาแบบนี้บาดเจ็บอันตรายด้วยนะฮะ
ก็กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลพานทองนะครับ
จากการสอบถามคนในครอบครัวโดยเฉพาะนางสาวเหม๋ย
นางสาวเหม๋ยเนี่ยเล่าให้ฟัง ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือเป็นแฟนเก่า เลิกรากันไปตั้งนานแล้ว
แต่ตัวผู้ชายแฟนเก่าเนี่ยไม่ยอมจบนะฮะ
มาก่อเหตุแล้วก็มาก่อกวนอยู่บ่อยครั้ง
เธอก็แจ้งความไปแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ครั้งนี้ฝ่ายชายบุกเข้ามาในบ้าน
พร้อมกับเอาอาวุธมีดเข้ามาด้วย
กะจะมาทำร้ายเธอแต่ทีนี้มาเจอแม่ของเธอก่อน
จับหัวแม่ของเธอฟาดกับบันไดจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นเดินปรีเข้ามาจะทำร้ายเธอ
แต่ว่าพ่อของเธอก็คือนายวุฒิชัยผู้ได้รับบาดเจ็บ
ตกลงมาอย่างนี้นะฮะเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ามาห้ามปราม
ปรากฏว่าถูกฝ่ายชาย จับตัวพ่อทุ่มลงไปที่หลังคาแบบนี้
ทุ่มลงไปจนตัวพ่อทะลุหลังคาตกลงไปกองอยู่ในห้องน้ำ

ครั้งนี้ตัวฝ่ายหญิงนางสาวเหม๋ยบอกว่าจะไม่ขอทนอีกต่อไป

เพราะว่ามาทำร้ายคนในครอบครัวของเธอนะฮะ แล้วก็มาทำร้ายหนูพ่อก็เลยถือถืออาวุธขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวแต่ไม่ได้ทำอะไรค่ะหนูก็เลยดึงมีดออกจากมือก่อน อ๋อแล้วแล้ว แล้วที่ที่เหวี่ยงกันเขาเหวี่ยงกันยังไง
หล่นไปไง ก็มันบีบคอพ่อ พ่อแล้วก็มันก็เลยทุ่มตัวพ่อใส่หลังคาบ้าน อ๋อ อ๋อ ทุ่มตัวพ่อใส่หลังคาเลยเหรอ ค่ะก็คือแล้วก็มันมันก็ล้าวล้าวแล้วมันก็เหยียบซ้ำก็เลยหล่นลงไป อ๋อกระทืบซ้ำมาเหรออ๋อ วันนี้เราก็มาง้อมาอะไรเราจะยอมคืนดีเขาไหม ไม่ไม่ไม่คืน แหมไม่ยอมคืนดีแล้วล่ะไม่เอาแล้วล่ะโอ้โหคนแบบนี้นะ ครับคือพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่ไหวแล้วนะ
ก็ได้เปิดเผยนะครับบอกว่าพยานเนี่ย

ถือมีดเข้ามาจะเข้าไปที่บ้านหลังนี้
ก็พยายามช่วยกันห้ามแล้วเพราะรู้ว่าต้องเกิดเรื่องแน่
แต่ฝ่ายชายไม่ฟังนะฮะแล้วก็บุกบ้านเข้าไปทำร้ายฝ่ายหญิง
จนทำให้พ่อของฝ่ายหญิงทะลุหลังคาลงมาแบบนี้

สามารถตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้แบบทันควันเลยนะฮะ

ตำรวจรวบตัวได้ทันควัน
แล้วก็สารภาพนะครับบอกว่าจริงแล้วเขาตั้งใจจะมาขอคุยดีกับฝ่ายหญิง
จะมาคุยกันให้จบว่าจะจบกันดีได้ยังไง
แต่ฝ่ายหญิงไม่คุยด้วยทีนี้ก็เลยต้องบุกเข้ามาหา
ส่วนมีด เขาอ้างแบบนี้เป็นของฝ่ายพ่อของผู้หญิง
ก็คือคนเจ็บที่ถือมาไม่ใช่ของเขา
ผมก็ต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเอง
ผมก็เลยจับทุ่มทะลุหลังคาห้องน้ำลงไปเลย

เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เอามีดมาแต่มีดเป็นของผู้บาดเจ็บ
ทีนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวนายวสันไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีของผู้บาดเจ็บเมื่อคืนนี้ตำรวจเนี่ย
แล้วก็กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคุณ
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ทางครอบครัวก็รับตัวกลับจากโรงพยาบาลมาพักที่ห้องเช่า
ล่าสุดคืออาการไม่ค่อยดี
อาการไม่ค่อยดีนะครับ
เพราะว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บนั่งกินกาแฟอยู่
ปรากฏว่าอยู่ตกเก้าอี้เลยคุณ
มีอาการน้ำลายไหลหายใจไม่ออก
ทางครอบครัวก็รีบแจ้งรถฉุกเฉิน
ให้นำส่งโรงพยาบาลพานทองอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าอาการมันอาจจะมีช้ำในหรืออะไรอยู่ข้างใน
อาการข้างในก็ต้องตรวจให้ดีนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ